คือถ้าถามทัศน์เนี่ยในเรื่องของการขายสลากปลายทาง
มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะว่าสลากเนี่ยมันเป็นสินค้าที่หมดอายุ

อย่างสมมุติว่าเรายี่สิบสาม ยี่สิบสาม ครับ

แล้วสมมุติว่าถ้ายี่สิบสามเขาส่งไป
แล้วเบอร์ที่ให้ไปเนี่ยมันติดต่อไม่ได้ไม่มีการรับสินค้าขึ้นมาเนี่ย

แล้วระยะเวลาเนี่ยและสลากมันจะออกวันที่หนึ่งมันจะหมดอายุวันที่หนึ่ง
แล้วถ้าสลากใบนั้นมันไม่ถูกรางวัลขึ้นมาล่ะคะ
วันนั้นที่ติดต่อพี่สมเกียจไม่ได้ถ้าทางร้านเขาส่งเลย
ถ้าเขาส่งเลย พัสดุอ่าไปถึงบ้านพี่สมเกียรติ ไม่มีคนรับ ปุ๊บ
ถ้าไม่มีคนรับ เขาก็ไม่ได้ตังค์เขาก็ส่งตีกลับคืน
แล้วมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการไปและกลับมา
สมมุติไปกลับสักสี่ห้าวัน
พอมันถึงมันใกล้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะใกล้ไม่ใกล้

เพราะฉะนั้นทางร้านค้าเขาก็จะเสียโอกาสในการขายสลากชุดนี้
มันก็คือกำไรของเขาทั้งนั้นนะคะ

เขาบอกเขาเอาไปวางไว้ที่แผงหน้าร้าน

ใช่ค่ะเพราะว่าคนขายสลากเนี่ย
ความมั่นใจของเขาคือเขาแค่ต้องการความมั่นใจว่า

สลากทุกใบมันมีอายุที่สั้นมาก

ถ้าเกิดว่าเขาจะเขาจะกักไว้สำหรับ

ผู้แม่ค้าทุกคนไม่รู้หรอกว่า
หวยบนแผงเราจะเข้ารางวัลที่หนึ่งหรือไม่เข้ารางวัลเลย
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะทำการ

กำไรเราก็จะลดน้อยถอยลงไป

โดยสุจริตที่ยึดอาชีพนี้
เป็นอาชีพหลักเนี่ยที่จะมาเก็บสลากไว้ลุ้นเองอะไรเองอะ

เชื่อว่าไม่มีทางที่เขาจะแบบจะกักเอาไว้ลุ้นก่อนแล้ว
ถึงเวลาถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านไม่ส่งดีกว่า
พี่ภาคภูมิจะรู้ไหมว่ามันออกรางวัลที่หนึ่งไหม

แบบเลขหกหลักที่ต้องการอะมันถูกเป๊ะมากเลยอะ
ก็ทึ่งเขาเหมือนกันว่าโอ้โหเขาหาเลขได้เป๊ะมาก
แต่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะมันไม่มีใครรู้หรอก
ว่าสลากจะออกอะไรสองตัวยังถูกยาก
ปกติแล้วลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้เขามีเก็บปลายทางไหม
เอาเอาจริงนะมันณตอนนี้ฮัทจะบอกเลยว่า
ปลายทางมันไม่ค่อยมีใครทำกัน
แต่ด้วยด้วยสภาวะการแข่งขันการขายสลากในยุคปัจจุบัน

มันต้องเปิดช่องทางการขายให้มากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาวะอากาศดินฟ้าอากาศ
แน่นอนเวลาเขารับมาเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่สูง

เขาเชื่อว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะการตลาดของเพจของเขาอีกช่องทางนึง

แต่ว่ามันเป็นสินค้าที่จะต้องใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึง
ว่า ก็ต้องการความมั่นใจว่าคุณรับฉันแน่นะคุณไม่เทนะ
เพราะระยะเวลาในการฉันจัดส่งวันนี้ยี่สิบสามฉันก็ต้องจัดส่งพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
กว่าจะไปถึงเขายี่สิบห้าแล้วถ้ายี่สิบห้าอันนี้เป็นแบบโดยปกติทั่วไปวันเดียวน่าจะถึง
แล้วพอยี่สิบห้าถึงคำว่ารับหรือไม่รับเราคาดการณ์ไม่ได้
เพราะว่าทางที่ฮัทได้อ่านเพจมาคือมันก็ติดต่อไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่อโทรกลับแล้วสมมติว่าอะอย่างเย็นเนี้ยมันอาจจะเป็นนอกเวลางานที่เขาไม่รับสายด้วยวิสัยของคนที่ซื้อของออนไลน์อย่างฮัทอย่างเงี้ย ถ้าฮัทจะสั่งของออนไลน์สักอย่างหนึ่งสิ่งแรกที่ฮัทจะถ้าฮัท ครับ
ความต้องการจะอยากจะได้อันนั้นจริงเขาจะต้องตามเลขพัสดุแล้วว่าส่งให้เขาส่งให้หรือยัง
จะได้ตามของถูกเพราะเดี๋ยวเราจะไม่อยู่บ้านหรือจะไม่อะไรก็ว่ากันไป
แต่อันนี้ที่ดูคือมันไม่มีการติดตามเลยมาติดตามอีกทีวันที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะอันนี้ที่ท่านเห็น
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้ฮัทจะไม่ขอก้าวล่วง เนาะเราจะไม่ขอก้าวล่วงก่อน เป็นแค่มุมมองของฮัทเฉย อันนี้เป็นแค่มุมมอง แค่มุมมองว่าเชื่อว่าคนขายเนี่ยคงไม่ได้มีการกักไว้เพื่อจะลุ้นเลขเองแล้วแล้วยังไม่ส่ง
อันนี้ อันนี้ให้ขออนุญาตตอบแทนคนขายนะเพราะว่าถ้าคนขายจริงจะไม่มีการเก็บไว้แน่นอนเพราะมันคือเงินเราทั้งนั้น เชื่อว่าไม่มี
แล้วเนี่ยเขาไม่เขาซื่อสัตว์กับลูกค้าค่ะเพราะกว่าเขาจะได้ลูกค้าประจำมา
ที่แบบมาอย่างเงี้ยเขาใช้ใจใจแลกใจกันมานะ
คือถ้าเกิดว่าซื้อแล้วจ่ายเลยเนี่ย โดยไม่มีเก็บงานเก็บเงินปลายทาง

แต่ตรงนี้ทนายรณรงค์มันจะต้องไปพิสูจน์ทราบ
มันจะใช้อะไรเป็นเครื่องตัดสินดีว่าตกลงแล้วเขาซื้อสำเร็จหรือยัง

คืออย่างแรกเลยนะครับมันก็ต้องดูด้วยนะว่าขายเกินราคาด้วยหรือเปล่า อ่า
อันนี้ก็สำคัญเนาะเราก็อยากได้ลอตเตอรี่แปดสิบบาทอะนะ
เราก็อยากให้มันขายได้ตามราคาที่รัฐบาลกำหนด
ทีนี้ก็ทำกันไม่ได้สักทีไม่รู้เกิดปัญหาอะไรขึ้น
มันก็เลยกลายเป็นว่ามีผู้ค้าบางรายที่มันจะมีกำไรจากส่วนต่าง
ก็ไปขายทางช่องทางออนไลน์

ถ้ามันขาดทุนก็อย่าทำการตลาดแบบนั้นสิ

คุณก็ต้องยอมที่จะให้มันมีการชำระเงินมาก่อน

เพื่อแฟร์ทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ซื้อ
คือจริงถ้าพูดถึงอยากได้ทางแปดสิบบาทเนี่ย
ทางรัฐบาลทางกองสลักเขามีช่องทางเป่าตังค์ให้อยู่แล้วไงคะ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ